มาต่อกันที่เรื่องของพี่ไตรรงค์
พี่ไตรรงค์ ทำไมฮะ อ๋อเป็นปลากราด พี่ไตรรงค์เป็น ปลากัด อ่า
ลายทงชาติไทยนะคะเขาเลยชื่อว่าพี่ไตรรงค์นะคะ
ก่อนหน้านี้มีการแชร์ในโซเชียลมีเดียแล้ว
ว่ามีการเลี้ยงปลากัด ลักษณะของสีนะคะคล้ายกับธงชาติไทย
แต่ว่าพี่ไตรรงตัวนี้ถูกขายในโลกออนไลน์มูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาท
ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำความรู้จักพี่ไตรรงค์มากขึ้นนะคะ

ไตรรงค์เป็นชื่อของปลากัดลายธงชาติไทยสีสันสวยงาม
ตัวนี้มูลค่าถึง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ
หลังจากมีการเปิดประมูลในโลกออนไลน์ไปซึ่งเป็นที่ฮือฮามาก
ปลากัดตัวนี้เป็นของคุณคเชนวรชัยอายุ สี่สิบ ปีนะคะเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
เพาะพันธุ์ประกัดลายทุงชาติไทยเป็นงานอดิเรก
ภายในบ้านพักหมู่ที่ สิบสอง ตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายนะคะ
คุณคเชนบอกว่าปลากัดที่เลี้ยงไว้ในตัวนี้ชื่อว่าไตรรง
เป็นประกัดสายพันธุ์ฮาฟมูนหรือว่าปลากัดครีบสั้นหางพระจันทร์ครึ่งดวง
เขาอายุสามเดือนครึ่งเท่านั้นนะคะเป็นประกัดที่เลี้ยงไว้มีสีสัน
สวยงามเป็นพิเศษไม่เหมือนใครเพราะว่าลายธงชาติไทยทั้งลำตัว
ก่อนหน้านี้เคยได้เลี้ยงแล้วแหละสำหรับตัวที่มีลายธงชาติไทย
แต่ว่าตัว นี้คือ สัดส่วนเขาสวยงามพอดีคล้ายกับธงชาติพอดีนะคะ เมื่อ กี้เห็นหลายตัวนะ
ก็เลยตัดสินใจลองประมูลดูโพสต์ในเฟซบุ๊กตัวเองนะคะ
ที่ใช้ชื่อว่าคเชนวรชัยตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน
เริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาทเอง ตอนที่ประมูล ไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สอง วันเท่านั้น อืมครับ จากนั้นล่ะคุณ
สามทุ่มพบว่ามีการประมูลยอดไปถึง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
กี่เท่าอะหลายร้อยเท่าห้าร้อยเท่าได้นะคะ
จึงได้ทำการปิดประมูลซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดมาก่อน
สำหรับราคาปลากัดนะคะโดยเจ้าไตรรงค์นะคะ
มีคุณค่าสำหรับงานภาพปลากัดลายทงชาติไทย
อยากให้คนทั่วไปมองถึงความสามารถในการบรีดสายพันธุ์
รีดก็คือการปรับปรุงสายพันธุ์การผสมพันธุ์ต่างๆของคนไทย
มากกว่าตัวเงินแล้วก็คุณค่าของงานศิลปะที่ต้องใช้ใจนั้นประเมินนะคะ
ทั้งนี้ลักษณะของเจ้าไตรรงปลาตัวนี้นะคะลำตัวเป็นสีน้ำเงิน
ตัวนี้นะฮะตัวนี้คือไตรรงค์นะครับ ใช่นะคะส่วนบริเวณครีบหางด้านล่างมีสีขาวแล้วก็สีแดง
เช่นเดียวกับส่วนหางนะคะที่มีสามสีเรียงกันเหมือนลายธงชาติที่ไม่ค่อยได้เห็นมากนัก
และหางเวลาเขาบกสะบัดหางไปมาก็จะพริ้วไหวนะ
ทงชาติอยู่บนเสาทงเลยนะคะและหางยังเป็นรูปใบโพด้วย
เขาบอกว่าตรงนี้แหละมีลักษณะเป็นมงคล ราคาประมูลเขาเลย ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะอื ม